ไปดูอีกสักเหตุการณ์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะฮะก็มีหนุ่มชาวไทยใหญ่สองคนนะครับ
เมาอารวาสฮะคืออารวาสถึงขั้นแก้ผ้า แก้ อืม
ผ้าไปไล่ต่อยชาวบ้านเขาโอ้โหดูฮะหมดสภาพเลยนะครับ
เนี่ยตำรวจสพช้างเผือกหลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปควบคุมตัวนะครับ
สองคนนี้นะครับเมานะครับก่อเหตุไล่ทำร้ายประชาชนที่มาจอดรถที่ริมสวนหย่อมข้างแม่น้ำปิง
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงน้ำแข็งวังสิงคำถนนรัตนโกศิลป์ตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
สองคนนี้เป็นชาวไทยใหญ่นะครับแล้วหนึ่งในนั้นแก้ผ้าหมดเลยฮะ เมาเละนะครับ
มีผู้ที่เขาเปิดเผยนะครับชื่อว่านายวสันนะบอกว่ากำลังขับรถเข้ามาจอดที่สวนหย่อม
สังเกตเห็นชายที่ก่อเหตุคนที่ถอดเสื้อผ้า อยู่ดีก็พุ่งจู่โจมเข้ามาหาเขาในสภาพเปลือยกาย
หลังจากนั้นอีกคนนึงอันนี้คนนี้สวมเสื้อผ้าพุ่งมาหาอีกคนนึงแต่คนนี้ แม้จะสวมเสื้อผ้าแต่หนักกว่า
ถือเหล็กแหลมมาด้วย ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วทั้งสองคนก็อยู่สภาพลงไปกองที่พื้นอย่างที่เห็นครับ
เนี่ยก่อนตำรวจมาเนี่ย ไม่ต้องสงสัยฮะโดน
เข้าไปแล้ว เมาขนาดนี้